ตรวจสอบสภาพอากาศกันต่อเลยนะคะ

กรุงเทพเมื่อวานก็ตก ตกหนัก ด้วย โอ้โฮ
เมื่อวานตกตั้งแต่ประมาณสักสิบเอ็ดโมงกว่าเกือบเที่ยง
วันนี้ดิฉันออกมาเนี่ยตีห้ายังตกอยู่เลย
จะตกอีกนานแค่ไหนคะคุณคุปตนันคะ
ตอนนี้คงจะต้องเตรียมรับมือกับฝนนานหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ยังคงมีปัจจัยต่างที่ทำให้เกิดฝนตกในพื้นที่ภาคกลาง
และเมื่อวานนี้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย
นะครับวันนี้ย้ายมาแถวภาคกลางแล้ว
กรุงเทพแถว กาญจนบุรี
ดังนั้นในระยะนี้วันสองวันนี้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางจะตกชุกหน่อย
ช่วงเวลาก็หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีการโปรยปลายของฝนตกมาแล้วนะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวก็ต้องระวังนะครับ
แต่ฝนที่ตกมาในครั้งนี้กับฝนที่ตกมาก่อนหน้านี้
หากเปรียบเทียบกันก่อนหน้านี้ฝนตกมาและอากาศจะยังคงร้อนอบอ้าว
แล้วฝนที่ตกมาตอนนี้เป็นฝนที่ตกมาแล้วก็อากาศจะเย็นลง
เพราะว่าตอนนี้ลมหนาวจากจีนเริ่มแผลลงมาแล้ว
นั่นก็หมายความว่าเราก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว
เป็นอย่างไรต่อไปจะส่งผลต่อสถานการณ์สภาพอากาศเมืองไทยของเรามากน้อยแค่ไหน

คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าตอนนี้มีปัจจัยหลายอย่างเลยทีเดียวครับ
เข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรา
ซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าตอนนี้แต่ละพื้นที่แต่ละภาคนั้นก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้น
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นมาดูปัจจัยต่างที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไหนของเราก่อนครับ
อย่างที่ได้บอกไปนะครับก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงที่เหนียวนำให้อากาศเย็นจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน
ขณะนี้ยังคงแผลลงมาเป็นริ่มนะครับปกคลุมบริเวณทางตอนบนของพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ช่วงเช้าบริเวณดังกล่าวก็จะมีอากาศเย็นๆสบายๆนะครับ
นอกจากนี้เองยังดันให้ร่องฝนก็คือบริเวณที่มีฝนตกชุกนั้นลื่นลงมาพาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศกำลังแรงเลยทีเดียวนะครับ
สิ่งที่น่าสนใจก็คือจุดที่เป็นสีแดงก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าห่อมฝน
เมื่อวานนี้ไปอยู่ในแถวอีสานนะครับตอนนี้เลื่อนมาอยู่บริเวณพื้นที่ภาคกลางโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตก
นั่นก็หมายความว่าวันนี้ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกชุกตกเยอะเป็นพิเศษ
ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนนะครับยังคงพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลโดยตรงต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
และที่สำคัญครับยังคงทำให้เกิดคลื่นที่สูงประมาณ สองถึงสาม เมตร ชาวเรือที่จะเดินเรือยังคงต้อง
ว่าภาพรวมปริมาณน้ำฝนสะสมเป็นอย่างไรกันบ้าง สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมี

อย่างที่ได้บอกไปนะครับวันนี้หย่อมฝนไปอยู่
แถวบริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตก
สังเกตว่าบริเวณดังกล่าวนั้นฝนค่อนข้างชุกเลยทีเดียว

ใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ตอนกลางวันนี้

ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนภาคใต้ฝนมีแนวโน้มลดลงนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละภาคเป็นอย่างไรในเช้าวันนี้
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อนนะครับ
เหนือในวันนี้จากการตรวจสอบพบว่ามีเมฆเป็นส่วนมาก
มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนมากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
ก็คือสุโขทัยพิสุนุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชรและตาก
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับ สูงสุดวันนี้ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
ภาคอีสานฝนเยอะหน่อยนะครับร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่แล้วก็ตกหนักบางแห่ง
ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี
ต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาครับ สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
ภาคกลางวันนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับร้อยละแปดสิบของพื้นที่แล้วก็ตกหนักบางแห่ง
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร นครปฐมนะครับ
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบห้า องศา สูงสุดวันนี้ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
ภาคตะวันออกนะครับมีเมฆเป็นส่วนมากแล้วก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่เช่นเดียวกัน
ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสะแก้วชนบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราด
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ สูงสุดวันนี้ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างจากฝั่งออกไปแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะครับ
ล่องใต้มาฝั่งอ่าวไทยเพราะว่าวันนี้โอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นตกหนักบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคิริขันธ์แล้วก็ชุมพรต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับชุมพรขึ้นมาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ตั้งแต่สุราธานีลงไปคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันโอกาสการเกิดฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ
ตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดระนองแล้วก็พังงา
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับ สูงสุดวันนี้ สามสิบสอง องศาเซลเซียส
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับโดยเฉพาะบริเวณตั้งแต่จังหวัดภูเก็ต
ขึ้นไปคลื่นอาจจะสูงหน่อยบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง

ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานคร
มีโอกาสการเกิดฝนร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับ

หลังจากที่ตกตั้งแต่ช่วงเช้ามา
ตอนนี้เริ่มซาซาลงในหลายพื้นที่แล้วนะครับ
แต่ยังคงไว้วางใจไม่ได้เพราะว่า
ในช่วงบ่ายแก่วันนี้เป็นต้นไป

แล้วก็ตกกระจายตัวในหลายพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นใครที่จะเดินทางกลับจากที่ทำงานในวันนี้
ก็ต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ฝนด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป